ส่วนเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมที่บุรีรำ
หมาเป็นสิบตัวแล้วไม่ใช่หมาจรจัดนะ เป็นหมามีเจ้าของด้วยบางตัวเนี่ย ค่ะอา
ปรากฏป่วยแล้วก็ตายเป็นแบบนี้เป็นสิบตัวร้อนถึงประสุทธิ์อำเภอเลยคุณผู้ชมฮะ
แบบนี้นี่มีใครมาวางยาเบื่อหมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหมดูแล้วน่าสงสัยมาก ใช่ไงมันไม่ตายพร้อมกันแบบเป็นสิบตัวแบบนี้หรอก
นายธวัชชัยจันโฮงครับปศุสัตว์อำเภอหนองกี่ที่บุรีรัมย์รับแจ้งมาจากชาวบ้าน
บ้านน้อยหนองแก่หมู่สิบหกว่าเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยนะท่านธวัชชัย
สุนัขเนี่ยทยอยป่วยแล้วก็ล้มตายแบบไม่ทราบสาเหตุเลยเป็นสิบตัวแล้ว
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอมาตรวจสอบหน่อย
มาเก็บตัวอย่างเลือดสุนัขที่ป่วยหน่อย
จะได้ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาสาเหตุที่สุนัขป่วยแล้วก็ทยอยตายไป
ป้าสวัยอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้านน้อยหนองแก่เนี่ยบอกเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
หมาที่ป้าเลี้ยงไว้นะสามตัวเริ่มแล้วเริ่มป่วยผิดปกติแบบไม่ทราบสาเหตุ
วันเดียวตายไปสองจากนั้นห้ากุมภาที่ผ่านมาหมาตัวเมียอายุสามเดือนก็เริ่มอาการซึม
ผิดปกติไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วก็ชักเกร็งน้ำลายฟูมปาก
ตอนแรกป้านึกว่าโดนวางยาเบื่อ ก็พยายามเอาไข่ไก่ดิบให้กิน ค่ะ
แต่อาการไม่ดีขึ้นแล้วตอนนี้นอนสมไม่กินข้าวไม่กินน้ำเลย
นอกจากหมาป้าแล้วมีมีหมาของชาวบ้านคนอื่นอีกนะในหมู่บ้านอีกหลายตัวเลย
อาการคล้ายกันป่วยแล้วก็ตายลักษณะคล้ายกัน
ป้าเองก็กลัวว่ามันจะเป็นโรคระบาดอะสิที่ติดต่อระหว่างสัตว์สู่สัตว์
และถ้าดีไม่ดีมันจะสัตว์สู่คนเอาได้นะ ไม่รู้จะทำยังไงนะหมดปัญญาแล้วนี่หมดปัญญารักษามันแล้ว ที่ก่อนก็สองตัวมันก็ตายหมดแล้วที่นี่ก็มาเป็นเอาตัว
นี่มาอีกก็มาเป็นอีกเนี่ยนะ อีกคนนึงคุณผู้ชมเป็นคุณลุงคุณลุงทองสุกอายุหกสิบเจ็ดปี

เนี่ย หมา ตัวผู้อายุ เจ็ดเดือนที่ ลุงเลี้ยงไว้นะก็มีอาการป่วยผิดปกติซึมเลยรถซ้ำบัดนี้เพิ่นก็เอาไปฉีดยาฉีดยา
ข้าวไม่กินน้ำไม่กินน้ำลายฟูมปากแล้วก็ตาย
ตายพร้อมกับหมาของป้าสวัยอีกสองตัวนั่น
เนี่ยคือเขาไปถามชาวบ้านนะคนในหมู่บ้านเขาก็กังวลเลยไง
คิดว่าเอ๊ะทำไมอะไม่ถึงเดือนอะหมามาป่วยมาตายนี่เกือบสิบตัวแล้วอะ
อยากให้เจ้าหน้าที่มาหาสาเหตุหน่อยได้ไหม
แล้วมาดูซิเอาไปตรวจสอบซิเอาซากหมาไปดูซิว่ามันเกิดอะไรกันแน่
เพราะว่าพอได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็ใจไม่ดีไง
ไม่รู้ว่าจะมีหมาในหมู่บ้านอีกกี่ตัวที่ต้องมาตายแบบนี้ค่ะ
เออซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจเลือดนะ
เก็บตัวอย่างเลือดของหมาที่ป่วยตายไปเนี่ยนะ
แล้วเดี๋ยวถึงจะรู้ใช่ไหม ใช่ถึงจะรู้ว่าเอ๊ะโดนวางยา
หรือว่าเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์กับสัตว์หรือเปล่านะครับ
ว่าโดนวางยาแต่พอมาฟังแบบนี้แล้วเอ๊ะไม่รู้ว่าโรคติดต่อหรือเปล่า
เดี๋ยวรอผลการตรวจเลือดออกมาก่อนนะคะ